ร่วมกระตันยูในการช่วยเหลือ

อยู่ระหว่างการช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ภายในชุมชน
เทศบาลยี่สิบแปดซอยหนึ่งหรือชุมชนประปรากเพื่อที่จะเข้าไปดูบ้านเรือนของ
ตัวเองข้างในหมู่บ้านนะครับโดยบริเวณจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็น
บริเวณจุดที่มีน้ำท่วมหนักมากในพื้นที่อำเภอปากช่องอีกหนึ่งจุดนะครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมติดตามภารกิจกับทางมูลนิธิร่วมกระตันยู
ในการนำเอาคนท้องและก็คนแก่ที่อยู่ในบ้านเนี่ยออกจากบ้านเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้
เขาบอกกับผมครับว่าน้ำมาตั้งแต่เมื่อคืนไหลแรงและเร็วมาก
ทำให้ไม่สามารถที่จะเอาข้าวของอยู่ในบ้านเนี่ยได้ทัน ตอนแรกอะมันมันยังไม่เยอะขนาดเนี้ย
มันก็มาตามร่องน้ำใช่ไหมคะท่อระบายน้ำอะพอสักพักหนึ่งพอมันขึ้นมาเต็มอย่างนี้แล้วอะ
มันถึงแรงมากเลยออกไปไหนก็ไม่ได้เลย แล้วประสานขอความช่วยเหลือไปนานหรือยัง
ก็ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ก็ไม่มีมันก็มีแค่เรือแค่อะไรก็ไม่กล้าออกไปกันแล้ว
อันนี้คือพ่อเราใช่ไหม ค่ะอันนี้อันนี้เป็นพ่อปู่ ดีใจไม่ได้ออกมาตอนนี้แล้วเนี่ย ก็
ก็ดีใจอะค่ะ ตกใจมากเมื่อคืนเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะมาแบบนี้ ตกใจไหม
มันไม่เคยมาอย่างนี้ไง ไม่เคยมาเลยปีห้าสี่ก็ก็ไม่แรงแต่มาเรื่อยๆไม่เคยมาแบบนี้เลย ปี
แต่ปีนี้แรงแรงมากน่ากลัวมากเลย ก่อนหน้านี้นายวิเชียรจันทรุไทย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาบอกนะคะว่าตอนนี้น้ำอุทยานแห่งชาติ
เขาใหญ่อำเภอปากช่องนั้นมีฝนตกน้อยมากและไม่มีมวลน้ำที่น่ากังวลใจนัก
แต่เมื่อวานนี้มีมวลน้ำค้างอยู่ที่ตำบลขนงพระอำเภอปากช่อง
ไหลเข้ามาในเขตเทศบาลอำเภอปากช่องขณะนี้กำลังไหลเอ่อเข้าท่วมตรงจุดบริเวณสะพานขาว
บริเวณถนนมิตรภาพสายเก่าระยะทางท่วมประมาณยาวประมาณห้าร้อยเมตร
ระดับน้ำสูงประมาณสามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรรถขนาดเล็กนั้น
ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับคาดว่าหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีก
จะใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง มวลน้ำก้อนนี้ก็จะเคลื่อนผ่านเขตเทศบาลอำเภอปากช่องไป
และน้ำจะไหลผ่านในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่ายและตำบลจันทึก
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตรก่อนที่จะไหลลงสู่เขื่อนลำตะครองต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับน้ำที่ท่วมในชุมชนที่ปากช่องนี้
มีทั้งชุมชนโรงสูบชุมชนปลาปลาชุมชนพึ่งหลวง
บ้านเรือนประชาชนนั้นได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย หลังคาเรือน
ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้อบพยพประชาชนออกมาเรียบร้อยแล้ว
และบางส่วนนั้นก็ยังคงอยู่ในหมู่บ้านเพราะว่าเป็นห่วงบ้านเรือนที่อยู่ด้านในนะครับ
ยังไม่มีท่าทีว่าจะออกมาจากบ้านแต่อย่างใด
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนั้นยังอยู่ระหว่างการช่วยเหลือและเร่ง
ที่จะลำเลียงทุกคนออกมาอย่างเต็มที่
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากทางจุดนี้แล้วเนี่ย
ว่าตอนนี้อ่างลำตะคองนั้นกลับเก็บน้ำไว้ร้อยละเจ็ดสิบยังสามารถรองรับน้ำได้อีก
เพื่อปรับระดับน้ำระบายให้เหมาะสมกับพื้นที่
เพื่อกักเก็บไว้ในใช้ยามฤดูแรง
คุณผู้ชมครับภาพสดสดณขณะนี้เนี่ยทางคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าระดับน้ำนั้นเนี่ยเข้าไปจากจุดที่ผมยืนอยู่จากจุดที่กล้องซูมเข้าไปเนี่ยจะพบว่าระดับน้ำนั้นสูงมากกว่าครึ่งตัวทางเจ้าหน้าที่นั้นต้องใช้เรือท้องแบนแล้วก็ รถสูงในการเข้าสู่พื้นที่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายภาคส่วนกำลังเร่งที่
จะช่วยเหลือและก็ลำเลียงคนที่อยู่ในบ้านและประสงค์ที่จะเดินทางออกจากบ้านไปที่ศูนย์พักพิงอย่างเต็มที่อย่างต่อเนื่องนะครับและตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่นั้นก็อยู่ระหว่างการประชุมหารือเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหากมีความคืบหน้าผมจะรายงานกลับไปยังสถานีนะครับผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
สู้ๆนะแม่นะ คนไทยส่งกำลังใจให้นะครับนะ สู้ๆนะครับ ให้น้ำลดเร็วๆครับ คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้ครับ สวัสดีค่ะ

เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป้าหมายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป้าหมายมากกว่า
เจอกันหลัง

สีดำ

ตึก

มีกี่ตัว บ๊อบมีสามตัว

เลยนะครับ เขาบอกว่าเป็นตำนานเลย
หมด เดี๋ยวเราขาออกก็ออกทางโน้น
มันจะไม่ไม่ไม่ท่วมไม่ได้ไง ต่อเนื่องเลยมาไหลมาเรื่อยไหล
ผันขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ลุยน้ำจะเปลี่ยนเกียร์ดิ ไม่ได้เปลี่ยน

เฮ้ยบันไดอยู่ตรงไหนวะหลวงลุง มีบันไดแค่เล็กๆนะ โอเคไปหลวงลุง

นี่เหรอ หลังนี้ป่ะ เฮ้ยน่าจะหลังนี้ ขอบคุณนะครับเนี่ยครับ
น้ำใจคนไทย จะเจอกันทุกครั้งเมื่อ มีวิกฤตนะครับ
ไปเราไป ข้างใน รายต่อไปนะครับ

ของลงมาครับ ใครจะ เอาข้าวข้าวใครอะ ยากก็ ใช้ชายฉกรรจ์แล้วก็ พื้นที่ ชายฉกรรจ์เลยชายชำนาญ เราไม่ไม่เสี่ยงดีกว่า ร้อยสาม ลงน้ำ นะครับ
เราไปรับผู้ป่วยมาก็เหมือนเป็นลำบากผู้ป่วยด้วยซ้ำ
ไปบอกเขาว่ามีคนมาแน่เขาก็อุ่นใจขึ้น
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเข้าไป เดี๋ยวพี่เข้าไป เอาได้ข่าวว่าจะมาเป็นอาสาร่วมกตัญญูเหรอ อ่า โอเคโอเค ใช่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ครับ สมัครเอง รักษาสุขภาพ
รักษาสุขภาพทุกคนครับขอบคุณมากครับ แน่นอนนะครับ ระบบน้ำประปาเสียหายแน่นอน
ขอบคุณครับ สัมผัสอากาศที่
เย็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยอดไม่ปิดนี้เดี๋ยวก็
ล่วงอีกอะ จะตัวออกไหม จะตามมาสนับสนุนนะครับ เนี่ยตรงเสาไฟฟ้าแล้วไปซอยสาม
สู้ๆนะครับ เดี๋ยวไปซอยเจ็ดเข้า คือมันลงไม่ลงไม่ลงเราก็ต้องไปก่อน ขอบนะคะ
สวัสดีครับ
สบายดีเนาะ โอ้ ครับ น้อง
บ่ได้นัดหมายเนาะน้ำ
ตามเลยเด้อ

หลงหลงหลงหลง
ไอ้ครวนไปไหนครวน
อยู่ด้วยกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะ

อ่า ถ้างั้นไปกับยาก่อน

ก็บอกยายมา

รื้อนี้เลยได้ไหมครับ ขาแกเจ็บมากเลย

คุณยายเจ็บนิดนึงนะครับ
ยกบอร์ดยกลอย บอร์ดสไลด์ บอร์ดสไลด์เข้าไป โอเค
ค่อยๆครับ ค่อยๆนะ ค่อย ๆโอเค ดีๆนะดี โอเคครับ หัวหัวก่อน ไปก่อนลงไปก่อนแล้วเอาอ่า รับต่อรับต่อมา